เชิญครับ

อนุสาวรีประชาธิปไตยนะครับด้านหลังของผมคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่า
อนุสวรีประชาธิปไตยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยรถเครื่องขยายเสียงทั้งสองคันเนี่ย
ออกจากธรรมเนียบรัฐบาลเมื่อเวลาครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา
ก่อนที่จะเคลื่อนมาสู่อนุสาวรีประชาธิปไตย
ณจุดนี้ทำให้บริเวณถนนราชดำเนินนอก

ขณะนี้มีการปิดการจราจรไปแล้วเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ท่ามกลางโดยโดยรอบของถนนอนุโสรีประชาธิปไตยนั้นคุณผู้ชมครับ
บริเวณเกาะกลางถนนนั้นมีตำรวจควบคุมฝุงชน
ซึ่งมาจากภูทรตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะครับ
ยืนล้อมบริเวณโดยรอบอนุสาวรีประชาธิปไตยไว้
เนื่องจากกลัวว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนั้นจะเข้าไปทำลายต้นไม้ด้านใน
ที่จะนำไปคืนที่สารวการกรุงเทพมหานคร
ตามที่ประกาศไปก่อนหน้านี้
คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้ประมาณสิบนาทีนั้น
มีรถเครื่องขยายเสียงของตำรวจนั้น
เข้ามาประชิดในพื้นที่ของการชุมนุมนะครับ
ทำให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นเนี่ยเกิดความไม่พอใจ
เนื่องจากทางตำรวจนั้นต้องการให้มีการสลายการชุมนุมอย่างเร่งด่วน
ทำให้แก่นำนั้นประกาศบนเวทีไล่เครื่องขยายเสียงดังกล่าวนั้น

เป็นเหตุให้ทางตำรวจนั้นตกอยู่ในวงล้อมของกลุ่มผู้ชุมนุม
จนสุดท้ายเนี่ยต้องล่าถอยออกไป
เพราะว่ากลุ่มของตำรวจนั้นมีน้อยกว่ากลุ่มของผู้ชุมนุม
โดยมีตำรวจติดตามเพียงแค่สองคนเท่านั้นนะครับ
พยายามที่จะเข้าไปภายในบริเวณ เวทีของกลุ่มผู้ชุมนุมแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทางกลุ่มแกน
ที่ประกาศบนเวทีไม่มีการเจรจาใดทั้งสิ้นแล้วก็ไล่ผู้ประชาการตำรวจนครบานออกไปซึ่งระหว่างเวลานั้นเนี่ย
โดยมีกลุ่มกาดของกลุ่มผู้ชุมนุม
ก็มีทางกลุ่มผู้ชุมนุมคอยประชิดไว้ไล่

สภาพอากาศค่อนข้างร้อนเป็นอย่างมาก

มีทางตำรวจควบคุมฝุงชน
คอยที่จะมาควบคุมพื้นที่
เหนือจากบริเวณถนนราชดำเนินนอกฝั่งถนนดินสอข้างกับโรงแรมดินสอนั้นคุณผู้ชมครับ
ยังมีทางฝั่งซ้ายมือของผมฝั่งถนนรัฐธรรมเนินนอกที่จะมุ่งหน้าไปสู่สะพานฝ่านฟ้า
มีทางกลุ่มควบคุมฝุงชนคอยที่จะยืนประจันหน้าปิดถนนดังกล่าวไว้
เพื่อที่จะไม่ให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยสามารถล่นขยายไปถึงถนนผ่านฟ้าได้
เหนือจากตำรวจควบคุมฝุงชนแล้วคุณผู้ชมครับ
จากที่เราสังเกตมาตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมา
ไม่ใช่แค่ตำรวจควบคุมฝุงชนเฉพาะที่จะเข้ามาในพื้นที่
ยังมีทางตำรวจนอกเครื่องแบบแต่มาในชุดของประชาชนจิตอาสา
ที่มายืนลายล้อมบริเวณถนนราชดำเนินนอกเอาไว้
เพื่อที่จะเตรียมการรอรับภารกิจใหญ่ช่วงบ่ายของวันนี้
แกนนำประกาศนะคะว่าการเจรจาการชุมนุมในวันนี้เนี่ยจะไม่มีการเจรจา
แก่นำเนี่ยต้องการที่จะเคลื่อนขบวนไปที่บริเวณธรรมเนียบรัฐบาลในช่วงบ่ายของวันนี้
โดยนอกเหนือจากการเจรจาแล้วทางแกนนำยังต้องการให้มีการปล่อยตัวทั้งยี่สิบเอ็ดคน
ซึ่งก่อนหน้านี้ทางแก่นำประกาศบนเวทีเขาว่าตำรวจเนี่ยจะประกาศขออภัยครับจะปล่อยตัวเพียงแค่ยี่สิบคนเท่านั้น
แต่ยังไม่ปล่อยตัวในไผ่ดาวดิน
แกนนำเนี่ยก็ไม่ต้องการที่จะให้มีการปล่อยตัวแค่ยี่สิบต้องการที่จะปล่อยตัวทั้งหมด
โดยไม่มีเงื่อนไขนั่นเองคุณผู้ชมครับ
บนเวทีณขณะนี้ยังมีการปลาใสอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมครับ
เพื่อที่จะให้มีกิจกรรมต่อเนื่องไปถึงช่วงบ่าย
ซึ่งทางแก่นนำประกาศนะคะว่าให้กลุ่มมวลชนเนี่ยเก็บเรี่ยวแรงเอาไว้
เพื่อที่จะต่อสู้กันในช่วงบ่ายที่จะเคลื่อนที่ไปที่ธรรมเนียบรัฐบาล
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากอนุสวรีประชาธิปไตยครับ

ก็อนุสวรีประชาธิปไตยนะครับ
ในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎรหกสาม
ได้ปิดพื้นที่การจราจรไว้ทั้งหมดแล้ว
มีรถขยายเสียงมาปิดกั้นไว้
แล้วก็ทนายอานนท์ก็พูดตั้งแต่เช้าเหมือนกันนะครับ

เพราะว่าการชุมนุมจะยืดเยื้อ
กว่านายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จะลาออก
อันนี้คือจุดมุ่งหมายจุดหนึ่งนะครับ
ข้อหนึ่งของทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ